พระราชประเพณีเนื่องในพระบรมศพสมัยอายุทยาตั้งแต่แรกสถาปนากรุงพบหลักฐานในพระราชพงศาวดารว่า
เจ้านายพระมหากษัตริย์สิ้นพระชนหรือสวรรคตทั้งปกติและด้วยเหตุอื่น
สถาปนาพระอารามอุทิศเป็นพระราชกุศลทั้งสิ้น
วัดป่าแก้ว วัดเจ้าพระยาไทย หรือวัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้
สร้างในบริเวณที่ขุดพระศพเจ้าแก้วเจ้าไทยขึ้นถวายพระเพลิงจากการ
ชนช้างกันสิ้นพระชนทั้งสองพระองค์
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน